ให้สอดคล้องกับน้องกระแตอาสยามค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะสดร้อนตอนเย็นค่ะ
แต่ตอนนี้นะบอกเลยไม่ใช่แค่หนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าทะลุสี่ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้การชื่นชมอย่างท่วมท้นเลย
ที่น้องกะแตกำลังร่ายรำอยู่นี้นะคะ

เป็นการระบำถวายหน้าองค์พระพิคเนธ
เป็นนาตสินทางอินเดีย

น้องมาบนเอาไว้แหละมาขอพรพ่อพระพิคเนตเอาไว้นะคะ
ไปฟังเลยค่ะ บรรยากาศดีกว่า ก่อนทำ เอ็ม วี
พรองค์พระพิคเนธองค์มหาเทพไว้ว่า
เพลงนี้ขอให้แบบมียอดวิวทะลุหนึ่งล้านภายในหนึ่งวันอะไรอย่างนี้
ที่ผ่านมาก็คือ สมพร
เพราะว่ายังไม่ถึงหนึ่งวันก็ทะลุหนึ่งล้านวิว
เราก็เลยรู้สึกว่าเราขอพรแล้วเราได้พรตามที่สำเร็จ
ก็เลยอยากมารำถวายองค์ท่านแค่นั้น
ท่ารำก็จะเป็นการ สรรเสริญแล้วก็บูชาพระพิฆเนศ
ก็จะมีความหมายของมันหมดเลยค่ะนิ้ว
แล้วก็ท่ารำที่จะมีเป็นภาพเหมือนช้างงวงช้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็การให้พรซ้อมสองวันค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานใช่ไหมคะ

ก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็ตั้งใจตั้งใจรำถวาย

เป็นท่ารักษณะที่อย่างน้องกะแตบอกก็คือมันเป็นงวงช้าง
แล้วก็รำสวยงามมากนะคะแล้วก็ตามความเชื่อ

คือถ้าคนที่ทำงานด้านวงการบันเทิงอย่างนี้นะคะ

คือกระแตเนี่ยโพสต์รูปเทียบเคียงกับหน้าของพี่ดาวมะยุรี
หน้าละไม้คล้ายกันนะเปล่า
ใช่นะคะก็มีคอมเมนต์แบบนี้มานะคะ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะที่โพสต์ไปอย่างนี้

ไปบอกว่าตัวเองหน้าคล้ายพี่ดาวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเกิดคอมเมนต์มากมายนะคะ
แล้วก็หลายคอมเมนต์ก็แบบเหมือนไม่ปลื้มค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะน้องกระแตก็จะพูดยังไง

ซึ่งอันนี้มีสองกรณีถ้าพูดตรงเลยคือ
มันมีคนที่แบบเออเหมือนจริงกับเหมือนว่าเรา

แต่ก็เหมือนแบบอยากให้เขาได้รู้ว่า
การที่จะเปรียบเทียบเรากับพี่ดาวมะยุรี

แล้วหน้าแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้
คืออย่าไปว่าให้พี่ดาวต้องให้เกียรติกัน
หนูเห็นคำตอบพี่ดาวแล้วหนูยังแบบ
โอ๊ยแบบพี่ดาวน่ารักค่ะ
ก็หนูถึงบอกว่าหนูเจอพี่ดาวบ่อย

ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบโยง
ค่ะก็อย่าไปโยงเลยคนในวงการเดียวกันนะนายจ๋า

แค่ออกชุดแขกก็อมยิ้มเลยนะคะแจ๊กรี่